จากเรื่องของเต่าไปต่อที่เรื่องของแมวกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นแมวอนามัยมาก
ถ้ามันปวดท้องปวดฉี่หรือปวดอึมันจะขึ้นไปที่ชักโครก

ปกติเวลาแมวเขาฉี่เขาอะไรอย่างนี้เขาจะเหมือนที่เขาทำท่านี้

นี่ชื่อเจ้าสวยเจ้าสวยเป็นแมวพันธ์ไทยตัวเมียอายุหนึ่งปี

คือเป็นของนายวสันคำบุญธาเจ้าของร้านทำป้าย
ที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองที่ลำปาง

เจ้าของเขาบอกว่าพฤติกรรมของเจ้าสวยเนี่ย
คือมันแยกตัวมาอยู่ตัวเดียว

ท่านสวยเพราะว่าเจ้าสัวเนี่ย
เคยถูกรุมกัดมาแล้วเพื่อนรุมกัด

ตอนแรกไม่รู้ว่าเจ้าสัวเนี่ยถ่ายหนักถ่ายเบาบนชะโครก

ก็คิดว่าภรรยาคงมีคน
คือมีคนขับถ่ายไว้แล้วลืมกดหรือเปล่า

ก็เลยแอบเดินไปดู
ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครเปิดน้ำ

เสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงฉี่กับอึก

ขับถ่ายเป็นที่เป็นทางดีอะไรแบบนี้

แต่ว่าถ้าบอบบี้ของคุณ
พยายามที่จะเป็นเหมือนเจ้าสวยแล้วขึ้นชะโครก

มันตกปุ๊บลงไปเลยอย่างนี้เหรอ นะครับ มันลื่นลงไปแน่